คุณผู้ชมครับเรื่องของนางเอกสาวชื่อดังพลอยเชอร์มาน
วันนี้แฮชแท็กเรื่องของพลอยเชอร์มานติดเทรนด์ทวิตเตอร์นะ
ในโลกโซเชียลพูดถึงกันเยอะแยะไปหมด
หลังจากเมื่อวานนี้เธอเปิดเผยว่าเธอติดโควิดสิบเก้า
แต่คำถามก็คือว่าเอ้า ไปท่องเที่ยวอะไรในช่วงเวลานี้แบบนี้เนี่ย
คือถ้าไม่จำเป็นจริงจริงควรจะอยู่บ้านไหมอืมอ่า
หรือว่าไปเนี่ยในสถานที่ที่ไปอย่างที่เกาะพังงันหรือสมุยหรือสุราชธานี
เขาบอกว่าใครที่ไปแล้วมาจากจังหวัดเสี่ยงอย่างกรุงเทพหานครต้องกักตัวสิบสี่วัน
ค่ะแต่ดูจากไทม์ไลน์ของเธอเนี่ยโอ้โห คือคงไม่ได้กักตัวซะละมั้งนะครับ
แล้วเรื่องการตรวจรอบที่สี่คนก็บอกว่ามันไม่ใช่แค่รอบที่สี่แล้วนะ
เพราะว่าสามรอบแรกอันนั้นตรวจก็ว่ากันไปนะครับ
แต่รอบที่สี่คือการไปเที่ยวนะครับแล้วก็ตรวจแล้วผลออกมาติดโควิดสิบเก้า
แม้ว่าพลอยเชอร์มานจะเขียนข้อความขอโทษทุกคนที่ใกล้ชิดนะครับ
จนทำให้เดือดร้อนแล้วบอกด้วยว่าที่ผ่านมาพยายามดูแลตัวเองอย่างดีแล้ว
แต่สุดท้ายก็ติดโควิดแต่ว่าตลอดทั้งวันนี้โลกโซเชียล
ออกมาแสดงความเห็นกรณีนี้มากมายนะครับแฮชแท็กพลอยเชอร์มานนี่ติดเทรนด์ทวิตเตอร์เลยนะฮะ
นี่นะครับข้อความที่ชาวเน็ตแสดงความเห็นกันนะครับ
อย่างเช่นบางคนมองว่าเคสของพลอยไม่น่าเรียกว่าตรวจครั้งที่สี่
ควรเรียกว่าการตรวจใหม่ครั้งที่หนึ่งมากกว่าเนื่องจากไปพื้นที่เสี่ยงรอบแรก
ตรวจครั้งที่หนึ่งถึงสามเนี่ยตอนนั้นผลเป็นลบแต่พอไปเที่ยวเกาะพงันแล้วบอกว่าตรวจครั้งที่สี่มันเลยสับสน
เพราะการตรวจติดกันคือการที่ไม่ไปไหนแล้วรอฟังผลอย่างนี้
ตรวจติดกันแล้วก็เรียกได้ว่าหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับแต่ถ้าเดินทางข้ามจังหวัดแล้วไปตรวจต้องนับใหม่
เริ่มต้นใหม่เป็นตรวจครั้งที่หนึ่ง มีคอมเมนต์มองว่าขณะนี้ยอดผู้ติดเชื้อก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ทำไมถึงยังตลอดเที่ยวไปทั่วเป็นดารามีอภิษฎหรือเปล่า
ไม่เห็นใจคนหาเช้ากินค่ำและคนตกงานบ้างอันนี้เป็นหนึ่งในความคิดเห็นที่เขาพูดถึงนะครับค่ะ
อีกประเด็นนึงที่หลายคนพูดถึงก็คือ ภาพที่คุณพลอยเนี่ยลงรูปที่แผงขายผลไม้ยี่สิบแปดเมษายน
แล้วมีแคปชั่นบอกว่าแฮชแท็กเที่ยวทิพย์เนี่ยนะฮะ ในไทม์ไลน์บอกว่า ยี่สิบห้า เมษายน
ทราบผลว่าไม่พบเชื้อตกลงเที่ยวจริง แล้วหลอกว่าเที่ยวทิพย์หรืออะไรยังไงกันแน่
อีกหลายคอมเมนต์ก็บอกเรื่องการเดินทางว่าไปสมุย ในพื้นที่เขาต้องกักตัว สิบสี่ วัน
ไม่ใช่หรือถ้าเกิดมาจากกรุงเทพมหานคร แสดงว่าไปแล้ว ไม่มีเจ้าหน้าที่มาตรวจ หมากัก
หรือไม่ได้ไปแจ้งหรืออะไรยังไงเนี่ยนะครับเป็นประเด็นร้อนแรงนะครับ คือวันนี้คุณพลอยเชอร์มาน
เราสอบถามไปยังผู้จัดการส่วนตัวของคุณพลอยเชอร์มานนะครับบอกว่า
ตอนนี้ก็สงสารพลอยมากก็เข้าใจทุกคนนั่นแหละ
ว่าสถานการณ์ตอนนี้มันย่ำแย่มันค่อนข้างแย่
ส่วนตัวพลอยเองก็ไม่ได้สบายใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ยืนยันว่าพยายามดูแลตัวเองดีที่สุดแล้ว
ไม่อยากให้ใครต้องมาเดือดร้อนเพราะตัวเธอ

ส่วนเรื่องเหตุผลต่างก็ขอให้รอถามจากคุณพลอย
หรือให้คุณพลอยชี้แจงเองก็แล้วกัน
ทีนี้ค่ะทางเกาะสมุย
เพราะว่ามันมีไทม์ไลน์ที่คุณพลอยเชอร์มานไปเที่ยวด้วยใช่ไหมคะ
ดังนั้นเนี่ยก็ต้องมีการสอบถามว่า
เรื่องของการกักตัวเวลาคนกรุงเทพเดินทางไปจะต้องเป็นยังไง
หรือว่ามาตรการในพื้นที่เองเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ

นายธีรพงศ์ช่วยชูก็บอกว่า

ก็เป็นพื้นที่ที่คาบเกี่ยวไทม์ไลน์ของผู้ติดเชื้อ

เป็นพื้นที่ที่มีการพบเชื้อของแรงงานชาวเมียนมาด้วยนะคะ
ก็เลยต้องปฏิบัติการแผนค้นหาผู้ป่วยเชิงรุก
เพื่อที่จะได้ทราบข้อมูลและประเมินสถานการณ์ว่า

กรณีของคุณพลอยเชอร์มานนะคะ
เมื่อคืนที่ผ่านมาทีมสอบสวนโรคก็ลงพื้นที่นะคะ
ในส่วนของโรงแรมที่คุณพลอยไปพักนะคะ

แล้วก็แจ้งให้ผู้ที่มีความเสี่ยงสูง
หรือสัมผัสกับคุณพลอยเนี่ยค่ะ
ไปรีบตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้านะคะ
ทีมสอบสวนโรคเกาะสมุยและเกาะพงัน

ว่าคุณพลอยติดเชื้อจากตรงไหนอย่างไร

คนที่มาจากพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูง

ในอำเภอกเกาะสมุยยืนยันว่าต้องกักตัว

ส่วนเกาะพงันที่คุณพลอยเดินทางไป

ของทีมสอบสวนโรคของเกาะพงันด้วยค่ะ

วันนี้เขายังตรวจเชิงลุกกันอยู่นะฮะ ใช่ค่ะ

ที่สุราธานีนะครับ ทุกผู้ชมครับในช่วง